มีแนวทางในการดูแลอย่างไรนะครับ
สอบถามอาจารย์ธนวัฒน์ครับสวัสดีครับ

อาจารย์ครับเมื่อวานนี้สถิติ๑นาทีสี่สิบเก้าวินาที
สถิติครั้งก่อนงวด สิบเจ็ด มกรากี่นาทีนะอาจารย์ฮะ
กลมๆสองนาที ครับ ทำลาย สถิติไปสิบวิฮะครับ เท่ากับ วิ่งร้อยเมตรนะฮะครับ ครับสองนาที อ๋ออ๋อทำลาย ไป สิบวิ วิ่งร้อยเมตร อาจารย์ ครับอาจารย์ครับมันยังมี อืมเฉือนกันวินาทีจริงๆ

อยู่บ้างครับเพราะผู้ค้าบอกโอ้โหทั้งไปกางมุ้งรอแล้วยังแห้วหวยอีก

ครับปัญหาที่ชัดที่สุดนะครับตอบตรงที่สุดก็คือ

ณวันนี้เนี่ยปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็คือ
คนอยากได้สลากไปขายไม่ได้

มีคนลงทะเบียนเนี่ยแสนเจ็ด นะครับ ครับ ค่ะ

สี่หมื่น เพราะฉะนั้นเสียงของคนที่ได้สลากเนี่ยสี่หมื่นเขาก็จะไม่พูดอะไร ค่ะ
แต่คนที่ไม่ได้สลากแสนแสนสามเนี่ย

อันนี้จะมีเสียงอื้ออึงมากเพราะว่าเขาอยากได้สลาก

ครับแต่การไม่ได้แบบนี้นะฮะกองสลากก็
วินิตวิเคราะห์มา เจ็ด ครั้ง แปด ครั้งแล้วจะดำเนินการอย่างไรต่อฮะ
คือผมเชื่อว่าเมื่อวานที่ ท่านประธานบอร์ดนะครับพล โทพิรัตน์ ได้แถ ลงข่าวเนี่ย ผมว่ามีผู้สื่อข่าวก็ถามครับอย่าง นี้เราพิมพ์ออกมาเนี่ย หวยล้นหรือเปล่า หวยเหลือหรือเปล่านะครับครับ ครับ แถลงฮะครับเออ อะฮะ ครับ

ละครั้งเนี่ยเราจะต้องนึกถึงสังคมโดยรวมของคนไทยหกสิบล้านคน

คือตอนนี้เรากำลังแก้ไขปัญหาคนที่ประกอบธุรกิจ หนึ่งแสนเจ็ด

กับที่จะต้องไปถ่วงน้ำหนักว่าแล้วคนไทย หกสิบ ล้านคนเนี่ย

ผมเชื่อทั้งสองท่านจะเห็นจำนวนตัวเลขที่ชัดเลยนะครับ
ว่า หกสิบ ล้านคนเนี่ยคือสิ่งที่สำนักงานสลาก
จะต้องกังวลและ ต้องคำนึงถึงครับ

แล้วผมเชื่อว่าการดำเนินการแปดครั้งเนี่ยตอนนี้
สื่อมวลชนจะตามไปแทบทุกตู้นะถ้า เราตาม ข่าวเนี่ย และทุกคนก็เห็นเหมือนกับที่เราเห็นละครับใช่ ครับ
แล้วก็เห็นด้วยที่เราลงไปในพื้นที่แล้วก็ได้คำตอบเดียวกันคือ

ครับร้อยล้านฉบับนี้ยังไม่ประเมินว่ายังไม่พอหรือยังไงฮะ
ครับเราประเมินอย่างนั้นคือถ้าสมมติว่ามันพอเนี่ย
สื่อมวลชนจะไม่มีการทำข่าวนี้โดยเด็ดขาดครับ ถูกไหมครับนี่ขนาดคน ที่หนึ่งกดแล้วยังไม่ได้คือ อย่างที่เมื่อกี้สักครู่ที่ที่ทั้งสามท่านพูดตู้อืมครับถูกครับ
แปดพัน ตู้เนี่ย คนที่ได้สลากนี่คือ สองพัน คนคือหนึ่ง ในสี่เพราะ ขนาดคนแรกนี่ยังกดไม่ได้เลยดังนั้น การแก้ไขทันทีเลยนะครับ อะฮะค่ะครับอะฮะเออ
เมื่อวานเนี่ยสำนักงานสลากก็มีออกมาทันทีโดยประธานบอร์ดนะ
พลโทพิพัฒน์คงสมพงศ์ก็บอกว่าเราเติมสลากนะครับ
เข้าไปในระบบซื้อคือจองปั๊บเอาสลากไปขายในงวดนั้นเลยเนี่ยนะครับ

หมายความว่าสองนาทีเนี่ยที่ที่หมดสำหรับการกดคนแรกกดเนี่ยนะครับ
แล้วหมดเนี่ยคือตอนนี้ท่านเป็นคนแรกท่านได้หมดนะฮะโดยส่วนใหญ่นะครับ ครับ อ๋อ
ถ้านับจากสถิตินะฮะ คือก็คือท่านกดเนี่ยท่านจะได้เพราะว่า อ่าฮะอ่าฮะ
จากสองนาทีมันก็อาจจะกลายเป็นสิบ สิบสอง สิบสามนาที

และก็สิ่งสำคัญเนี่ยเมื่อวานเราก็บอกว่างั้นเอางี้ก็แล้วกันบางคน อยากเข้าเคาน์เตอร์ครับ
เราเชื่อว่าการซื้อเนี่ยน่าจะอยู่ที่ สิบ กว่านาที
เราจึงเปิดนะฮะเข้าไปซื้อจองเนี่ยตามตู้ เอ ที เอ็ม คือ แปดโมงสิบห้านาที

ก็แสดงว่ากดเสร็จเรียบร้อยนะครับระบบซื้อเรียบร้อยเนี่ย
ระบบจองเนี่ยเดินเข้าเคาน์เตอร์ธนาคารได้
มันจะได้สัมพันธ์กับการที่เข้าธนาคารได้ทันทีเลย
ใช่ครับแล้วก็ที่ สำคัญมากๆก็คือตอนนี้เนี่ยที่หลายคนบอกว่า อืม

เพราะ เวลาที่เรา จะจะปิดหรือจะเปิดเนี่ยต้องบอกนะว่าคือในภาพเนี่ยเออ เออเออใช่
คือคนที่ต้องการจำหน่ายสลากเนี่ยเขาก็มีสิทธิเสรีภาพในการที่จะอ่า
เรียกว่าสมัครแล้วก็ขอลงทะเบียน ลงทะเบียน

แต่ตอนนี้แน่นอนแหละว่าพอเราเริ่มตามดูนะครับ
แล้วก็พบว่าโหมีหลายคนนะที่น่าจะเป็นนอมินี
คุณระดมเอาชื่ออื่นมาจองแล้วก็เหมาไปคนเดียวเนี่ยนะฮะ
ก็คืองั้นเราปิดการลงทะเบียนนะแล้ว ก็อย่างนี้ครับ
เพื่อให้ระบบการโอนเงินเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะมีความเรียกว่าคุณต้องเตรียมอะไรต่างๆมากขึ้นถ้าคุณเป็นนอมินีนะฮะ
ก็คือเราปิดเนี่ยหกโมงเย็นสมมุติว่าจะมีสั่งจองสั่งซื้อในวันที่สามกุมภาพันธ์ต่อไปเนี่ยนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ไม่แล้วครับหกโมงเย็นของวันที่สองก่อนซื้อจองหนึ่งวัน เรา ต้องโอนครับ ต้องโอนแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกรรมทางการเงินเนี่ยจะจะจะจะต้องทำเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็แก้ก้าวที่หนึ่งนะครับ ครับ
ต้องคือแน่นอนนะครับว่าวันศุกร์นี้เนี่ยจะมีการประชุมคณะกรรมการ

เชิญเลยก็แล้วกันนะก็ประชุมเสร็จก็จะแถลงข่าวนะครับก็ จะ อ่าฮะอ่
ก็คือจะมีมาตรการต่างเสริมเพิ่มเติมนะฮะ

อาจารย์ลงพื้นที่บ่อยนะเวลาผมเห็นอาจารย์ลง
ก็เห็นปัญหาเหมือนกันใช่ไหมครับ
คือแน่นอนนะครับว่าการดูแลเนี่ยมันมีหลายมุมนะครับ
ว่าไม่ใช่สำนักงานเนี่ยไม่ได้คิดถึงจุดอะไร

เป็นระบบที่เท่าเทียมกันทั้งหมดนะครับ

แล้วก็ยังเปิดโอกาสในทางคอมพิวเตอร์

เพราะฉะนั้นอยู่ตรงไหนก็ได้จะได้ไม่มีต้นทุนนะ

ก็จะได้ไป อืม อยู่ที่ บ้านก็จะได้ แต่ปัญหาตอน นี้คือจำนวนสลากเนี่ยมีคนต้องการหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นอืม

เพราะถามว่าถ้าเราเติมอีกยี่สิบห้าล้านคู่
ถึงจะ ได้แสน สองอะฮะ และแต่ละคนที่ได้เนี่ยเขาบอกห้าเล่มก็ไม่พอเขาต้องการสิบเล่มเพราะถ้าทุกคนต้องการสิบเล่มเนี่ยโอ้โหผมว่าเราต้องพิมพ์ประมาณสามร้อยล้านคู่อะฮะ อา สิบล้านคู่ อ๋อ ครับ อืมอือฮึ อ้อ
แต่ตอนนี้สรุปในเบื้องต้นก็พิมพ์สลากเพิ่มขึ้น สิบ ล้านฉบับคู่นะฮะ
ซึ่งทำให้จำนวนสลากในระบบเพิ่มขึ้นอีก หกสิบ ล้านฉบับคู่
เอาละครับมาตรการต่อไปเดี๋ยวเราจะรอติดตามการประชุมในวันศุกร์นี้นะครับ

เช้านี้ต้องขอขอบคุณด้วยอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัย
คุณอาจารย์มากอาจารย์พูดเห็นภาพเลย ครับ